คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยดูข่าวไหม
พ่อแม่อยู่บ้านก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ
วันหนึ่งมีฉากไกลนะครับ
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
แล้วพ่อแม่ก็ปราบปลื้มดีใจ
กลับมาด้วยแบบโอ้โหเครื่องแบบน่าภูมิใจ

เราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้แม่ครับ

ที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วคราว ความเหงาไม่เคยจางหายอยากกลับ

โอ้ยโอ้ย ลุงไส้เองลุงไส้เองลุงไส้เอง โอ้ย ลุงไส้เอง
ลูกชายลูกชายโอ้ย

แต่งเต็มยศมาไม่ได้แต่งชุดฝึก

คืออยากมาอวดให้แม่ภูมิใจไงเครื่องแบบทหาร

แม่ไม่ได้เล่นนะ แม่

แม่กลัวว่าตานี้เดี๋ยวเลขสวยจะเสีย
แม่ถือไว้แน่นเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อว่าเลขนี้

ต้องวิ่งตามแม่นี่ดอมเอง

คุณผู้ชมผมขำน้ำตาไหลเลย
โอ้จะซื้อโทรศัพท์มาเซอร์ไพรส์แม่
มาซะเต็มยดเลยทหารบก

โอ้โหแล้วดูหมวกมองไกล
นึกว่าตำรวจ

โอ้โหคุณผู้ชมหัวเราะกันน้ำตาไหลเหมือนกัน

โอ้โหคืออันนี้ฉีกอารมณ์มาก

กลับมาเซอร์ไพรส์แม่โอ้โหเจอเซอร์ไพรส์กว่าครับ
นี่แหละครับคนที่แกล้งตายเหรอเนี่ยที่

ก็จัวอยู่ด้วยกันนี่แหละ โอ้ย